ตรงที่ว่าทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคม

ก็คือส่งทางด้านของเลขาธิการของทางด้านเครือข่ายเนี่ย

นี่คือตัวแทนนะฮะทางเลขาธิการเนี่ย
เข้าไปนำเอกสารร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ขอให้ตรวจสอบดำเนินคดีกับใครคุณ
กระทิงขุนนรงค์ว่าเข้าข่ายเป็นแม่ข่ายของแชร์ลูกโซ่หรือไม่
เราก็ติดตามมาเมื่อวานแม้ว่าคุณกระทิงจะไปออกรายการแล้วนะ
ก็จะมีการชี้แจงมีอธิบาย
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดจากอะไรกันบ้าง
เรา ก็ได้ฟังได้ยินกัน แล้วมีคนไป ให้กำลัง ใจคุณกระทิงเยอะเลยผมเป็นคน ที่มาร้องดี เอส ไอ เมื่อปีหกสิบสอง
แต่ทีนี้ครับทางด้านของเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่ากระทิงแม้ว่าจะชี้แจงแล้วแต่อาจจะเข้าข่าย

และทีนี้ครับ ตัวเลขาธิการบอกว่า
ในฐานะของเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคม
พยายามที่จะขับเคลื่อนช่วยเหลือผู้เสียหาย
ในครั้งนั้นเหตุฉะไหนดาราต่าง
ที่อาจจะเป็นแม่ข่ายหรือเป็นลูกข่ายก็ตาม
ครั้งนั้นถ้าคุณเป็นผู้ได้รับความเสียหาย

ทำไมคุณไม่ออกมาแจ้งความหรือยืนเคียงข้างประชาชน

เนี่ยนะมูลค่าความเสีย หายมันอาจ จะไม่มาก ขนาดนี้กับทางสมาคม ยอดเพชรพาเพชร
เพราะว่าอย่างน้อยสามารถที่จะอายัดทรัพย์สินต่างได้
อันนี้ค่ะคือสิ่งที่ทางเลขาธิการออกมาชี้แจงเลยนะคะ
ใช่นะครับเพราะว่าถ้าตั้งแต่ปีหกสอง
คุณออกมายืนเคียงข้างคุณออกมาให้ข้อมูล
ความเสียหายมันก็อาจจะน้อยกว่านี้
เงินที่หลุดไปอยู่ในกระบวนการนั้น

ใช่เงินมันไม่กระจายไปจนถึงขณะนี้

อันนี้ในฝั่งของนี่นะฮะเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
คุณบอลกำมันเข้ามาสอบในฐานะพยาน
เมื่อวานคุณบอลก็ไปออกรายการพร้อมกับคุณกระทิงถูกต้องไหม?
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าทั้งคุณโตแล้วก็คุณบอลกำมัน
อาจจะไม่ได้ประสงค์จะดำเนินคดีกับกระทิงใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการเรียกสอบ
จริงเจ้าหน้าที่ก็ควรที่จะมาเรียกสอบนะคะ
ทางด้านของตัวเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
และทางเครือข่ายเองก็มีความพยายามในการช่วยเหลือ
คุณผู้ชมฮะก็เป็นความคืบหน้าในส่วนของคดีนะฮะ